ส่วนอันนี้เนี่ยก็เผาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เผาอะไรเผารูปปั้นเทพเจ้าจีนคู่ ศาลเจ้าหมื่น ครับ

ก่อนหน้านี้จริงเคยโดนขโมยไปแล้วนะ

ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรคือเป็นสายมูใช่ไหมอะแค้นใช่ไหมหรือยังไง
เห็นข่าวแบบนี้ค่ะมือดีเนี่ยลักลอบต้องใช้คำว่ามือไม่ดีนะ
ลักลอบเข้าไปก่อเหตุซ้ำเผาทำลายรูปปั้นเทพเจ้าจีนคู่
ที่ในศาลเจ้าพ่อหมื่นมเหศักดิ์หลักเมือง
ถือว่าเป็นของที่ชาวนครพนมเคารพบูชา
แล้วก็เป็นบรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ
อยู่ที่วัดโอกาสศรีบัวบานอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูสิพวกเครื่องแต่งองค์ทรงเครื่องที่เขาตกแต่งใหม่เนี่ย

หลังจากที่เพิ่งจะประกอบพิธีบวงสวงไปเมื่อสักเดือนที่แล้ว
ก่อนหน้านี้ค่ะย้อนไปต้นปี
ต้นปีเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเพราะว่าโจรสายมูเนี่ยมาขโมย
รูปปั้นเทพเจ้าจีนคู่ไปนะคะ
ทีนี้ตำรวจสพเมืองนครพนมเนี่ยตามจับกลุ่มตัวได้
ได้ของกลางคืนมาเ จ้าโจรสายมู สารภาพ นี่ เด้นี่เด้ จุดอีหลีเลย
เอาไปทำอะไรอะเอาไปประกอบพิธีตามความเชื่อ
แล้วไอ้รอบนี้ต้นปีขโมยปลายปีเผาค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าดูจากพฤติกรรมคนร้ายเนี่ย
มือมืดที่มาก่อเหตุเผาเนี่ยนะน่าจะเป็นคนเดียวกัน
ที่ขโมยที่ขโมยไปก่อนหน้านี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าจุดตรงนี้รูปปั้น ในศาล
เขาบอกว่าคนที่มาคนที่เคยก่อเหตุเนี่ย
น่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่เคยจุดไฟเผารูปปั้น
เจ้าพ่อคำแดงที่อยู่ในศาลเจ้าพ่อคำแดง
แล้วเขาบอกว่าถือว่าเป็นมเหศักดิ์หลักเมือง
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ชาวนครพนมเนี่ยนะเคารพศรัทธาค่ะ คาดว่า
น่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่เคยเผาที่ศาลอีกศาลหนึ่งนะ

ใช่ค่ะทีนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเอ๊นี่เป็นโจรสายมูแน่เลย
จะลองวิชาจะลองอาคมหรืออย่างไร
แต่ยังไงก็ตามนะคะเรื่องนี้ตำรวจลงพื้นที่แล้ว
รวบรวมหลักฐานไปดูกล้องวงจรปิด